เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเกิด ครับ เออนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นสร้างความตกอกตกใจให้คนได้ยินข่าวนี้เนอะ
พอไอ้ข้างบนมันเต็มข้างบนมันเต็มก็ก็หยุดไอ้คนข้างหลังขึ้นไปชนปั๊บไปไม่ได้หงายหลัง หงายหลังคราวนี้หงายลง
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บลงมา เลยครับได้รับ บาดเจ็บเกือบสามสิบคนนะฮะ โอ้เป็นโดมิโนเลย ค่ะ นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นแม้ว่าจะเป็นไกลๆก็รู้ว่า
เนี่ยครับหงายหลังกันไปเป็นทอดทอดทอดทอดลงไปอย่างนั้นเลย โอ้โหเจ็บสิครับ โอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับก่อนเกิดเหตุมีคนเบียด ค่ะ เจ็บเจ็บ

ไหม ต่อไปนี้นะจะขึ้นตรงไหนเนี่ย

นะครับว่าข้างบนคนเยอะหรือเปล่า แต่คนข้างล่างก็อาจจะไม่รู้ไงว่า
ข้างบนมันออกันอยู่ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจะแก้ปัญหานี้ยังไงกันดีเสียหลักถลายล้มลงมากัน
เป็นโดมิโนครับได้รับบาดเจ็บเกือบสามสิบคนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับบริเวณ

สุรศักดิ์จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บเกือบสามสิบคนอย่างที่นำเรียนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับ
อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ทีมข่าวไปคุยกับหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อว่าน้องออมสินหรือว่านางสาวพิมชนก
แก่นสวัยเธออายุ สิบเจ็ด ปีครับเป็นนักเรียนชั้นม ห้า เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยหนูกับเพื่อนอีกสองคนไปดูคอนเสิร์ตครบรอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน มีคนมาร่วมงานกว่า สามหมื่น คนฮะ กระทั่งช่วงหกโมงเย็นกลับก่อนดีกว่าเพราะเธอคิดแล้วถ้าคอนเสิร์ตเลิกโอ้โหคนเยอะแครับ ออัดแน่นะครับแต่ระหว่างที่ยืนอยู่บนบันไดเลื่อนทางขึ้นสถานีรถไฟเธอยืนอยู่ช่วงกลางๆครับช่วงกลางๆของบันไดฮะนี่นี่ช่วงต้นแล้วนะนี่ช่วง
หัวบันไดแล้วนี่ฮะ ได้ยินเสียงกรี๊ดมาจากด้านบนแล้วแล้วก็ล้มคราวนี้ล้มมาไปทอดทอดทอดทอดทอดเลยนะครับ โอ้โหตอนที่โดนทับลงมาเธอบอกเธอตกใจมากรีบคว้าราวบันไดเอาไว้ครับ ตัวเธอเนี่ยพอคว้าเสร็จปั๊บมันเบี่ยงไปทางบันไดฝั่งซ้ายขาซ้ายถูกบันไดเลื่อนขูดแล้วนะส่วนขากางเกงอะถูกบันไดเลื่อนมันดึงเข้าไปฮะ โอ้ โหบันไดเลื่อนเนี่ยที่เขาบอกว่าอย่าไปยืนชิดยืนชิดมากอะเพราะบางที อื้อ ฮือ
กางเกงยาวผู้หญิงใส่ขากางเกงกอมมาปุ้ย นะฮะ ผ้าผ้ามันดึงกึ๊บเข้าไปล่ะ ค่ะ ใช่
แล้วมีคนตะโกนบอกหยุดบันไดเลื่อนทีหยุดบันไดเลื่อนที
เจ้าหน้าที่เขาก็วิ่งมาปิดการทำงานของบันไดเลื่อน
จากนั้นเหตุการณ์ก็ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับ
โอ้โหเป็นแผลชะกัน เย็บยี่สิบเข็ม
ส่วนสภาพจิตใจไม่ต้องพูดถึง
ตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยกลัวขึ้นบันไดเลื่อนเลยอะหลอนอะ ฮะผู้ประสบเหตุอีกคนนึงเป็นอายุ หลอนเลยอะ
เป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเหมือนกันได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุหมู่ในครั้งนี้
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่ครับ เส้นเอ็นขาฉีกจนเห็นกระดูกเลยนะ
ตาตุ่มนั่นนะครับมีแผลแล้วก็มีกระดูกเล็กหลุดออกมาด้วยนะ
บริเวณหัวเข่าก็เป็นแผลชะกันโอ้ยหวาดเสียว พี่สาวของผู้ประสบเหตุนะครับ
นำเรื่องนี้มาโพสต์เล่าบอกว่าน้องสาวอายุสิบเจ็ดปีมาเที่ยวงานคอนเสิร์ตที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
จะกลับบ้านแล้วล่ะขึ้น บี ที เอส สถานีสุรศักดิ์
ก้าวขึ้นบันไดเลื่อนไม่กี่ขั้นนะฮะยังอยู่ปลายบันไดอยู่เลยนะครับดูมันขู่สิปุ้ย
นะฮะยังอยู่ปลายบันไดอยู่เลยจากนั้นคนที่อยู่ด้านบนเสียหลักล้มล้มล้มล้มล้มกันมา
นะครับทำให้น้องสาวของเธอที่อยู่บริเวณปลายบันไดเนี่ย
โอ้โหคือน้ำหนักทั้งหมดทับมาที่เธอเนี่ย
นอนสลบอะได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
ตอนนี้เสียค่ารักษาพยาบาลไปหลักแสนแล้วนะ
เรียนก็ต้องหยุดนะครับเพื่อพักฟื้นอีกเป็นเดือน
ขนาดน้องสาวเนี่ยสวมรองเท้าบูธนะ
ยังเจ็บหนักขนาดนี้นะยังแผลขนาดนี้นะ
ถ้าสวมรองเท้าแตะเธอบอกสงสัย
ถ้าจะแย่นี่ดูรองเท้าแหลก โอ้โหนี่
นี่รองเท้าพังเลยอะ

แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูแลไหม
หรือไม่ก็อาจจะต้องกดหยุดไอ้ตัวบันไดเลื่อน

แล้วก็มีพนักงานประจำสถานี

ปกติมีไหมปกติมีนี่ใช่ไหมคะ

เซอร์นับจำนวนคนหรือยังไงฮะ

ถ้าเป็นสถานีใหญ่ที่คนเยอะมากกว่านี้

แล้วลองคิดดูถ้ามันร้ายแรงกว่านั้นนะ
คนที่แบบตกลงมาแล้วมันตกมาทางขอบบันไดเลื่อน

ฝากเอาข่าวนี้ลองไปคิดวิธีหาวิธีป้องกันดีกว่า
นะครับจะได้ไม่มีใครต้องมารับเคราะห์แบบนี้
โอ้โหนี่ผู้ว่ากรทมได้อีกหนึ่งปัญหาเพิ่มมาแล้ว
นะครับ ใช่ นะมาเป็นแพ็คเกจเลยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มาดู ครับ